เหมือนกันกับเหตุการณ์นี้ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนี้
ซึ่งนั่งอยู่ที่บขศนางรองบุรีรำครับจู่
เลือดกระอักออกมาทางปากทางจมูก
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยปฐมพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตเป็นการด่วนครับ
เลือดเลือดท่วมพื้นเลยครับพี่กระเต็นคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินและหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
โรงพยาบาลนางรองปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้
นายสุชาติอายุสามสิบเก้าปีครับ

นอนอยู่บนพื้นปูนแล้วเลือดไหลออกจากปากออกจากจมูก
เยอะมากครับข้างเขาเต็มไปด้วยเลือด
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานีขนส่งผู้โดยสารนางรอง
หรือว่าบขศนางรองนะครับที่บุรีรำช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีชีพจรคนเจ็บเนี่ยกลับคืนมาแล้ว

เพราะว่าสัญญาณชีพจรเริ่มนิ่งแล้วฮะ
สุดท้ายชีพจรกลับคืนมาได้แล้วส่งต่อไปโรงพยาบาลทันที
ไล่เช็คกล้องวงจรปิดในบขศ.
คนเจ็บเนี่ยล้มฟุบลงไปกับพื้นเองไม่ได้มีใครมาทำร้ายเขานะครับ

คนที่เขาเห็นเข้าไปช่วยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
ก่อนที่จะมาปฐมพยาบาลและนำตัวส่งรักษาต่อ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ

ยังอยู่ตรงจุดที่เขาล้มฟุบตรงนี้อยู่เลย

แล้วรอยคราบเลือดอะไรต่างนี่ทำความสะอาด

ไปคุยกับนายท่าขายตั๋วรถโดยสารบอกว่า
คนเจ็บเนี่ยเขานั่งรถทัวร์มาจากโคราช
ปลายทางบ้านภัยศาลอำเภอประโคนชัย
ก็เลยขอลงขอลงระหว่างทาง
และตอนนั้นอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหนองบุญมาก
เห็นว่าท่าทางจะไม่ไหวก็เลยให้นอนก่อน

จนกระทั่งในท่าเขาออกเวร
กลับเข้าเวรอีกครั้งสองทุ่ม
ปรากฏว่านายสุชาติเลือดออกจากปากออกจากจมูก
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่จนกระทั่ง เมื่อเช้านี้ครับ
ตอนแรกนึกว่าเขาจะอาการปลอดภัยสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
โอ้ที่เรานี่นี่ค่ะ
ก็ตอนที่นั่งอยู่บนรถผู้โดยสารคนนี้บอกว่า

แล้วก็เลยให้ผู้โดยสารที่นั่งข้างช่วยกันอุ้มแกลงมานั่งข้างล่าง
พอแล้วก็เดินเอามาตรงเอามานั่งตรงที่โต๊ะโต๊ะนั่งในวกศ.
พอทีนี้แกก็เลยล้มล้มลงไปแล้วก็นอน
เราก็เข้าใจว่าแกคงเมาเราก็เลยปล่อยให้แกนอนพัก
หลังจากเราปล่อยรถรอบหกโมงครึ่งหนูก็กลับบ้านไป
แล้วก็ไม่รู้ว่าแกแบบทุลนทุลายแล้วอะค่ะพี่ว่าแกเป็นแบบนี้

ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรต้องตรวจสอบต่อ

ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
นะคะ นะคะ